เป็นไงบ้างหนึ่งปีของ การวันโอ เคค่ะก็
เป็นหนึ่งปีที่มีหลายรสชาตินะคะ
เปรี้ยวเผ็ดหวานขมอะไรอย่างงี้บ้าง

อะไรนะคะ รวยหรือยัง

ขอบคุณมากนะครับ ยังไง เราจะเจอ กันตอนหกโมงเย็นอีกครั้งหนึ่ง คือ จริง

คน แข็งแรง ไปด้วยกันตอนนี้ ลองตัวอีกนะคะ หกโมงเย็นอย่าลืมนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลาสต่อ
แล้วยังจะ มีขยับขยาย อะไรอีก ไหมคะ ล งตัว ค่ะ ลงตัวแล้ว ก็ เอ่อตอนนี้ก็คิดโปรไปนะคะ ได้เวลาแล้วสำหรับ Apps and Booty by ห้อยโหนCircus นะคะ คลาส ออก
กับ เอ่อ Tribe คลาส X กับกูเล้งอะไรอย่างเงี้ยให้ แข็งแร ง
เลยนะ คะ ก็อยากจะ ไม่ได้อยากจะออกกำลังกายและแข็งแรงอย่างเดียวเรา ก็อยากจะท มา stand
มาสไตล์ไบมาทานข้าวด้านใดนะคะ
มาก็คือเราก็อยากจะให้มันแน่นจริง แล้วก็ให้มันชัดเจนอะ ไว้ด้วยทรัพย์สินของ คุณนะ
อ่าอ่าเจนนี่ทำไมตัดผมสั้นนะคะเปลี่ยนลุคอะไร เนี่ย อย่าทำ หายละคร
แรงเงาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ดูสดใสด้วย
อย่าง คลาส กับ คลาส
ต่อไปนะคะแอปแสนบูดี้บอยห้อย
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งก็
จะเป็นไปใน ทิศทาง ที่ มีอะไร ที่หลาก หลายมากขึ้นมีสีสันมาก ขึ้น แล้วก็ มีความชัดเจนในเรื่อง ของ การออกกำลัง กายที่ ชัดเจนมากขึ้นด้วยอะ ค่ะ ครูโดนัท แล้วก็ครู กำปั้นนะคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยว เชิญ ครู จาก ห้อยโหน เซอร์คัส มา ติดตั้งอุปกรณ์การ สอน ด้วย การแข่งขันมันมากขึ้นไหมของการฟิตเนสในประเทศบ้านเรา อืม คือถ้าถามตัวเจนนี่เอง

ฟิตเนสเนี่ยไปที่ไหน
แต่ว่าตัวเจนนี่เองเจนนี่ไม่ได้คิดจะแข่งกับใคร

เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะทำที่ออกกำลังกายมาเนี่ย
เจนนี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยกัน
สนุกไปด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เราออกอย่างมีความสุขอะค่ะ กล้ามเนื้อเราต้องไม่เครียดด้วย
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายไม่ว่าจะคลาสไหนมันก็เหมือนกันหมด
แต่มันอยู่ที่ตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าเราจะมี
Discipline หรือว่ามีความตั้งใจ แล้วก็มีแรงบันดาลใจขนาดนั้น
อยากจะไปถึงแค่ไหนอยากจะ
อยากจะทำให้ทุกคนแข็งแรงคือจริงๆนี่ว่าการออกกำลังกาย

เชิญชวนให้คนมาออกกำลังกายกับ ค่ะ ก็
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะรู้คลาสใหม่ๆ แล้วก็อยากจะเรียนอะไรที่ไม่น่าเบื่อ

เป็นคลาสทำบุญให้กับครอบครัวของ มูลนิธิครอบครัว เอ่อเดี๋ยวนะคะ
มูลนิธิครอบครัวโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะโอเคค่ะ
ก็เจนนี่กับพี่เมจินะคะ วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ
นี่ตอนนี้นะคะเจนนี่ว่าชีวิตเจนนี่ลงตัวมากที่สุด
ตั้งแต่ที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงาน
แล้วก็เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความรู้สึกแล้วก็จิตใจทุกอย่าง
ถ้าถาม ว่า ตอน นี้นะขณะ นี้เจนนี่เป็นยังไง เชิญเลย นะคะ ใครที่อยากจะมี
เจนนี่ happy มากที่สุดของ ชีวิต ณวันนี้ความ แข็งแรงเพิ่ม ขึ้น
เราจัดสรรมันยังไงบ้าง เรื่องราวที่ผ่านมา
กลางลำตัวแล้วก็ก้น กล้าม เนื้อขาด้านหลัง ทั้งหมดนะ คะ เจนนี่ว่าคนเรามันต้อง เดินต่อไปแล้ว ก็
ให้รู้จักขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับตัวเราให้มากที่สุด
นอกจากจะได้ความแข็งแรง แล้ว นะคะ สิ่งที่ตาม มาคือความ สวยงามและก็ความ เซ็กซี่ มีคน มาช่วยดูแล ไหมคะยังค่ะเรียกเรียกว่าตอนนี้โสดใช่ไหมคะ อะไรนะคะ

เชิญ ทุกคนเลยนะ คะที่ลงทะเบียนแล้วเข้าไปข้าง ในได้เลยนะโสดแต่ไม่สนิทค่ะแต่ละแต่หลาย
มันก็มีบ้างที่มีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นนักธุรกิจหรือ คนนอก วงการนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลาสออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับทุกคนเลย
อยู่ในกลุ่มไหน

ไม่รู้ว่าจะจัดประเภทยังไงดี ตอนนี้คือกำลัง
ตอน นี้ คุณครู พร้อม แล้ว นะคะศึกษาหรือ ว่ามีมีคุยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็คุณครูกำปั้นนะ คะเชิญเลยค่ะ แล้วก็ผ่านไปเข้ามาแล้วก็ผ่าน ไป

ไม่มีอะไรเร่งไม่มีอะไรรีบร้อน

พอเราเจออะไรมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือ
เอาจริงนะพี่เอาความรู้สึกจริงเลยนะ
เจนนี่แฮปปี้กับชีวิตเจนนี่ตอนนี้มากมากที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นเจนนี่ว่าชีวิตของเจนนี่ตอนนี้ไม่มีอะไรรีบเร่ง
แล้วก็ไม่เร่งรีบในการที่จะทำอะไรเลย

พี่เอาจริงนะคะวันนี้ในวันในสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมา
เจนนี่แฮปปี้มากนะคะ คือไม่มาก

นี่อยากจะให้ทุกคนดูไปแล้วมีความสุข
ได้แรงบันดาลใจ ได้อะไรได้ความรู้สึกที่ดีๆ
เจนนี่เหนื่อยขนาดไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าแฟนๆเจนนี่ได้อะไร

เกิดแรงบันดาลใจนั่นคือความสุขของเจนนี่จริงๆค่ะ แสดงว่า
ใหม่ๆที่จะเข้ามาต้องทำการบ้านหนักหน่อยกว่าจะผ่านด่านได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่หนักนะ หรือว่าแล้วแต่เข้ามาช่วงไหน ใช่ จะปรี๊ดยังไง
ไม่ค่ะก็จริงมันก็เป็นธรรมชาติ

คือเจนนี่ให้บีน่ากับบรุ๊คลินไปหมดแล้วจริงๆ

คลาส นี้จะเป็นคลาสที่เสริม สร้างกล้ามความรักเลย เพราะว่า

มาก แล้วก็มาเติมเต็มในสิ่งที่เอนนี่รู้สึกว่าแบบ

ไม่คิดมีเดี๋ยวหลานน้อยใจ ขอบคุณเสื้อ

เคยคิดแต่ตอนนี้ไม่คิดเพราะเดี๋ยวหลานน้อยใจ ขอถามเรื่องวันเกิด

ที่บอกรอบหนึ่งของเรารอบหนึ่งเป็นของวุ้นเส้น

อบหนึ่งเป็นของเจนนี่รอบหนึ่งเป็นของวุ้นเส้น
เลยมองว่าก็ยังไม่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมตรงนี้เรา
ว่ายังไงบ้าง คือ ในเรื่อง
ในเรื่องของเพื่อนเจนนี่ยังไม่อยากจะแบบว่าพูดอะไรมาก
เพราะว่าจริงเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่อง sensitive
แล้วก็ ถ้าวันหนึ่ง ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี ผู้ช่วยสุดสวยของ ผมครับน้อง
คือเจนนี่ก็พร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้นด้วย ตอนนี้มันโอเคขึ้น

เจนนี่ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องดีขึ้นหรืออะไร

ถ้าวันหนึ่งมันรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นเอง
แสดงว่ามันเป็นวันเกิดที่ตั้งใจจะจัดเพื่อไม่ให้ชนกัน

เจนนี่เองเจนนี่ก็รู้จักกับเพื่อนๆดาราที่เป็นญาติๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะก็ตั้ง

เจยังรู้สึกไงบ้างคนยังจับตาความสัมพันธ์เรากับวุ้นเส้นอยู่ว่า
อาจจะยังไม่คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน

แต่ก็เจนนี่ว่าเจนนี่ handle ได้อะ

นะครับอ่าหนีบกล้ามเนื้อสะโพกเข้าหา
เจนนี่ว่านี่ยุ่งแล้วก็มีเรื่องให้คิดมากกว่าที่
ไม่มีเวลานึกถึงตอนนั้นเลยพี่
ครแรงเงาอีก เอาจริงไหมคะ แค่เจนนี่คิด
เรื่อยเปื่อยแล้วอะ ขอบคุณนะคะ ศอกไปด้านหลัง Hold push up.
โฮไว้ and เก้า ไม่ดีใจเลย โอเคต่อไปนะครับ
ให้เวลาเป็นไปตามธรรมชาติเลยไม่เร่งรีบ
ว่าอยากจะกลับไปคืนดีไหม ใช่ แล้วก็ เพราะตอนนี้
เอ็นหลังลงไป เลยครับ อ่า ก่อนนะ ท่าที่หนึ่ง ปฏิเสธว่าการจัด สองครั้งเนี่ย ใช่นะบอกว่า

ศีรษะขึ้นมาเลย

ไม่เร็กรีบว่าอยากจะจัดในสุขีดีไหม
เพราะตอนนี้มันคุ้มใหม่

ขอเสียง
น่าจะบอกว่าไม่ตามใจ
ไม่กลัวอะไร
แพ้ไว้

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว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
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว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
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
ค่ะ ค่ะ ที่ดีต่อร่างกายเพราะว่า เราเป็นพอเราเป็นศิลปินแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องไปแสดงที่นู่นที่นี่แล้วก็ต้องดูแลต้องนู่นนี่นั่น
ค่ะ อืม ต่อมาค่ะ ได้เลย
นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ

วันนะคะเป็นอีกหนึ่งคลาสที่สนุก
อยเหงื่อออก อย่าลืมนะคะ

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว

นั่นนะ
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวว้าว

ว้าว

ตรงนี้อยากจะให้คำสักตะวางขึ้นสั้นแค่คนเดียวเพราะว่าจริงพวกแห่งแดงไม่ได้อธิบายเลยมากแค่ออกแดงให้คนเดียวค่อย
โอเคนะครับอะตบมือสิครับรออะไร พูดดีมาก